พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์รองนายกรัฐมนตรี
เตรียมลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องของการจัดระบบไฟส่องสว่าง
รอบพระเมรุมาตรในช่วงเย็นของวันพรุ่งนี้
ส่วนทางด้านของอธิบดีกรมศิลปากรก็บอกว่า
ตอนนี้การจัดสร้างพระเมรุมาตรรวมทั้งอาคารประกอบ
ก็มีความคืบหน้าไปแล้วกว่าร้อยละเก้าสิบแปดค่ะ
นายอนันต์ชูโชธอธิบดีกรมศิลปากรเปิดเผยว่า
ภาพรวมการก่อสร้างพระเมรุมาตรและงานด้านศิลปกรรมประกอบ
งานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ขณะนี้มีความคืบหน้าไปแล้วร้อยละเก้าสิบ
การก่อสร้างพระเมรุมาตร อาคารประกอบ และพลับพลายกต่างๆ
ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้ว
และหลังจากทางคณะกรรมการฝ่ายจัดสร้างพระเมรุมาตรได้รับทราบ
หมายกำหนดการเสด็จพระราชดำเนินไปในการยก
พระนพปฎลมหาเสวตฉัตรพระเมรุมาตร
ที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบแปด ตุลาคม
จึงทำให้สามารถขยายเวลาการประดับตกแต่งในส่วนต่าง
ให้มีความสง่างามและมีความประนีตมากขึ้นนะคะ
ขณะที่เรื่องของการจัดระบบไฟส่องสว่างพระเมรุมาตรและอาคารประกอบ
มีความคืบหน้าไปมากเช่นกัน
แต่ยังคงตรวจสอบแล้วก็ทดสอบ
เพื่อปรับให้แสงไฟที่ส่องกระทบพระเมรุมาตรและส่วนต่าง

ซึ่งคาดว่าการติดตั้งไฟทั้งหมดจะแล้วเสร็จภายในวันที่ สิบ ตุลาคมนี้

พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกอบรองนายกรัฐมนตรี
ก็จะเดินทางมาติดตามความเรียบร้อยของการติดตั้งระบบไฟทั้งหมดค่ะ